วันนี้ต้องบอกว่าน่าจะเป็นวันดีเป็นวันมงคลนะคะ

เออแต่งงานกันสองคู่เลยนะคะมีคุณรถเมย์
แล้วก็คุณก้อยกับคุณตูนทุกคนก็จะเรียกว่าพี่ตูนนั่นแหละ
เออพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศกันหน่อยก็แล้วกันนะคะ
วันนี้เขาบอกว่าหลายคนเนี่ยติดแฮชแท็กเลยว่านี่หรือคืองานแต่ง
มันดูแบบเพลิดเพลินสนุกสนานมาก

นี่เลยเขาบอกว่างานเนี่ยจัดขึ้นเป็นช่วงฉลองพิธีมงคลสมรสแล้วนะคะ
ณเวลานี้ก็มีแขกหลากหลายวงการ
มาร่วมเป็นสักขีพยานกันจำนวนมาก
เห็นบอกว่าประมาณสักสามพันกว่าคนได้

ผู้ใหญ่ในวงการต่างนะคะ
ก็เป็นช่วงจังหวะทักทายแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานนั่นแหละ
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมย้อนไปดูช่วงเช้ากันหน่อยดีไหมคะ

ช่วงเช้าเนี่ยเป็นพิธีมงคลสมรสตามประเพณีของไทยนะคะ
มีขบวนขันหมาก สนุกสนานมาก
บอกว่าเจ้าบ่าวเนี่ยกว่าจะผ่านแต่ละประตูได้คือหอบอะค่ะ
เพราะว่าโดนทั้งเต้นทั้งร้องเพลงเล่นเกมโอ้โหหนักมาก
มีพี่โน๊ตหรือว่าคุณโน๊ตอุดมนะคะเป็นเท่าแก่คอยช่วยจ่ายซองอยู่ข้างๆด้วย
เออเอาได้

ไม่สงสารเข่าพี่ตูนเลยเหรอคะให้ย่อลงไปขนาดนั้นนี่เขาวิ่ง
ไม่รู้กี่สองพันกิโลเมตรแล้ว

พอมาถึงจังหวะช่วงของพิธีการนะคะ
คราวนี้ได้น้าแอดคาราบาลญาติสนิทของพี่ตูนค่ะ
เจิมหน้าผากให้ทั้งบ่าวสาวนะคะ
ส่วนฝั่งของพี่ก้อยคุณก้อยรัชวินนะคะ
ก็ได้ปาเต็ดยุทธนามาเป็นผู้ใหญ่ ให้ในงานด้วย
ทีนี้เขาบอกว่าไฮไลท์คือช่วงสวมแหวน
พี่ตูนเกร็งมาก เขินมาก เกร็งจนนิ้วนี่คือแบบเกร็งไปเลยอะค่ะ ค่ะ เต้นนะคะ
เขาบอกว่าแบบนั้นนี้เราซูมเข้าไปดูได้ไหมว่าพี่ตูนนิ้วเกร็งขนาดไหน
อันนี้ซูมได้ตามสั่ง ก็คือตื่นเต้นแหละ

แล้วก็ช่วงสี่โมงเย็นค่ะ สี่โมงเย็นที่ผ่านมานะคะ
คุณตูนคุณก้อยค่ะมีการออกมาแถลงข่าวเปิดใจกับสื่อมวลชน
แล้วก็มีการพูดถึงความประทับใจซึ่งกันและกัน
เขาบอกว่าโอ้โหใครที่ได้ฟังนะซึ้งกันไปทุกคนเลย ค่ะ เพราะระหว่างทางก้อยเขาก็ มักจะเติมให้ผมเป็นคนเติมให้ผมซะเยอะ ไม่ว่าผมจะไปทำกิจกรรมอะไรไม่ว่าผมจะมีคอนเสิร์ตเล็กคอนเสิร์ตใหญ่ถ้าเขาว่างเขาจะ ไปเชียร์
ตลอดเวลา รวมถึงกิจกรรมออกไปวิ่งออกไปอะไรซึ่ง เขาก็ไม่ใช่
คนตั้งแต่แรกเขาไม่ไม่ได้ออกกำลังหรือวิ่งแต่แรกเขาก็ เลือกที่จะมา ตากแดดตากลมกับเรานั่ง รถไปวิ่ง ไกลๆ
คือเขายอมที่จะแบบเข้ามาอยู่ในวงจรชีวิตเรา
ซึ่งเรารู้สึกว่าเราเคารพเขาตรงนี้มาก
ในการตัดสินใจที่เขาอยากจะมาร่วมอยู่
ซึ่งมันไม่ง่ายสำหรับสำหรับใครบางคนที่จะมาอยู่ข้างผม
ที่แบบใช้ชีวิตแบบสุดโต่ง
สำหรับก้อยคือแบบพี่ตูนเป็นทุกอย่าง
เป็นทั้งพี่ชายเป็นทั้งเพื่อน
เป็นทั้งคนรัก
แล้วก็พี่ตูนจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม
แต่ว่าพี่ตูนทุกอย่างที่พี่ตูนทำได้
ได้เปลี่ยนให้ก้อยเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกวัน
คือเราคุยกันว่าเราอยากจะ มีลูกเลย

ก้อยก็สามสิบละสามสิบเจ็ดย่าง

ถ้าอยากวิ่งตามลูกให้ทันก็ต้อง ก็ต้องด่วน
ความรักที่พี่ตูนให้ก้อยคือ
มันมากพอที่จะทำให้ผู้หญิงคนนึง
กล้าที่จะมีแรงเดินต่อไปในทุกวัน
มันคือจุดเริ่มต้นของของก้าว
ของมาราทอนใหม่ในชีวิต
ที่เราจะต้องไปด้วยกันต่อ
แถลงข่าวกับสื่อมวลชนพูดถึงความในใจ
คือก็น่าจะเป็นการเปิดใจแบบซึ่งกันและกันด้วยเหมือนกัน
ความรู้สึกเนอะโอ้โหอยากจะฟังต่อยาว

แน่นอนนะคะงานแต่งงานก็ต้องดูชุดคู่เบาสาวนะคะ
ที่ใช้ในพิธีไทยตอนเช้ามีสองชุดนะคะ
แรกเป็นชุดไทยประยุกต์ค่ะ
คุณก้อยใส่ชุดผ้าไหมเป็นผ้าไหมไทยสีครีมนะคะ
ปักเส้นได้แล้วก็มีเลื่อมสีทองแดงเป็นลายดอกทันตะวัน
แล้วที่เก๋นี่ค่ะจะมีผ้าสีเทาคาดไว้เนี่ยค่ะเป็นเทาฟ้าเนี่ยนะคะ
ส่วนคุณตูนใส่สูตรสีน้ำตาลอ่อนเป็นชุดจากไทยดีไซเนอร์นะคะ
คุณก้อยใส่ชุดยาวทรงสุ่มมีรายละเอียดก็คือมีดอกไม้ประดับทั้งตัวเลยก็คือดูหวานละมุนนะคะ
นี่ค่ะโอ้โหคุณตูนก็ชุดสูตรสีกรมท่านะคะผูกหูกระต่าย
คุณก้อยก็ใส่ชุดเป็นสีขาวมีประดับเลื่อมช่วงบนนะคะ
แล้วก็เนี่ยค่ะนิ้วนางข้างซ้ายแหวนแต่งงานแหวนเพชรนะคะ
คุณตูนในชุดสูตรสีขาวครีมดูหล่อแบบสบายสบายตานะคะ
คุณก้อยใส่ชุดเปิดไหล่แขนยาวปักเลื่อมค่ะชุดกระโปรงสีขาวครีม
ก็คือใส่มารับแขกที่มาร่วมยินดีในพิธีฉลองมงคลสมรสนะคะ

ก็เป็นเอกลักษณ์ของพี่ตูนเขาจริง
เราเริ่มดูก่อนเลยเพราะว่าเขาวางธีมกันมา

เริ่มตั้งแต่การ์ดงานแต่งงานเขา
สาเหตุที่ต้องเป็นแผ่นเสียงเพราะว่าเขาสองคนเจอกันด้วยเสียงเพลง

นี่คือต้องบอกว่าเป็นเอกลักษณ์แล้วก็น่ารัก

และถ้าสังเกตลึกเข้าไปอีกเห็นไหมคะว่าในการ์ดเนี่ย
จะมีตัวการ์ตูนเหมือนเป็นสัตว์อยู่สองตัว

ก็แน่นอนแหละชื่อจริงพี่ตูนอาธิวราเนี่ย

ตอนที่พี่ก้อยไปออกรายการที่เป็นนักร้องเขาก็สวมหน้ากากหมูป่าเหมือนกัน
ส่วนช่วงปากของตัวการ์ตูนตัวนี้เนี่ยนะคะ

เพราะว่าฉายาที่พี่ตูนเรียกพี่ก้อยเนี่ย

ใช่ตาโตอะไรอย่างนี้ค่ะ

ไปติดตามได้ในช่องยูทูปของสองคน
เขาก็มีการเล่าเอาไว้ถึงเบื้องหลังนะคะ

ปกติแล้วที่เราเห็นมันมักจะเป็นแนวนอน

แล้วก็ตามด้วยชื่อของฝ่ายเจ้าบ่าวเป็นแนวนอน
แต่ว่าของคู่นี้เขาเป็นแบบบนลงล่าง
เพราะพี่ตูนอยากจะสื่อความหมายว่า
เขาอยากจะให้เกียรติผู้หญิงที่กำลังจะมาเป็นภรรยาของเขา
ลองนึกภาพเสียงพี่ตูนนะพูดแบบนุ่มนิ่มอะ
อยากจะให้เกียรติผู้หญิงที่จะมาเป็นภรรยาของผม

เพราะว่าเจ้าบ่าวบอกว่าอยากให้งานเนี่ยมีแต่ความสนุกสนาน
คือดูจากชื่อของแขกที่ไปร่วมงานดูจากเสื้อผ้าที่ใส่จากธีมและจากการ์ดแล้ว
ดิฉันเชื่อเลยว่าคืนนี้น่าจะสนุกกันเต็มที่จริง นะคะ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวมาดูเส้นทางรักกันหน่อยนะคะของคู่นี้
โอ้โหเรายังเพิ่งคุยกันก่อนจะเข้ารายการว่าคู่นี้เขาคบกันเป็นสิบปี

ขออนุญาตเรียกพี่นะคะ พี่ตูนเป็นนักร้องนำนะคะ
เพลงฮิตก็คือคิดฮอดก็เพลงนี้เนี่ยมีนักร้องลูกทุ่งอีสานชื่อดัง
ซึ่งก็มีคุณก้อยรัชวินเนี่ยแหละค่ะรับหน้าที่เป็นดีเจนี่คือการพบกันครั้งแรกของคู่นี้นะคะ
ก็โทรศัพท์ไปหาคุณก้อยแล้วก็บอกคุณก้อยว่านี่นี่มีเพื่อนอยากแนะนำให้รู้จัก
ขออนุญาตให้เบอร์โทรศัพท์ของก้อยไปกับเพื่อนคนนั้นได้ไหม
คุณก้อยก็อนุญาตให้เบอร์ทงเบอร์โทรไป
ผ่านไปเกือบหนึ่งเดือนมีข้อความไปหาคุณก้อย
ข้อความแรกที่ส่งไปก็คือสวัสดีครับนี่พี่ตูนนะครับ
นึกภาพเสียงพี่ตูนตามไปด้วย แค่นี้ค่ะ
หลังจากนั้นเขาก็ส่งข้อความคุยกันนะคะ
พอคุยกันได้สักสองสัปดาห์
คุณก้อยบอกว่าโทรคุยกันดีกว่าไหม อืมคือต้อง

สุดท้ายคู่นี้ก็เลยได้ไปเดทกันนะคะ

คุณตูนป่วยคุณก้อยก็รับหน้าที่เป็นพยาบาลคอยดูแล
แล้วก็ขอคุณก้อยเป็นแฟนนะคะ

ทำให้คุณก้อยเองหันมาดูแลสุขภาพ

แต่ก่อนก็ไม่ได้โอ้โหออกกำลังกายหนักขนาดนี้
คุณก้อยก็เริ่มวิ่งจริงจัง
คุณตูนก็ประกาศทำโครงการเก้าคนละเก้า
เพื่อระดมทุนจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์
ตลอดเวลาที่ทั้งคู่คบหาดูใจกันเนี่ยค่ะ

ตลอดเลยนะคะคนก็เลยจับตาว่า
หลังจบโครงการเก้าคนละเก้า
ที่วิ่งจากเบตงสู่แม่สายเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ อะค่ะ

จนสิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้า
คุณตูนขอคุณก้อยแต่งงานอันนี้พีคมาก
แชร์กันในโลกโซเชียลเยอะมากแล้วคนเรียนแบบ

ขอแต่งงานตอนที่คุณก้อยกำลังออกกำลังกายในท่าแพล้งค่ะ
พี่ตูนขอแต่งงานตอนก้อยกำลังทำแพล้งห้านาที

แค่ปกติเราทำหนึ่งนาทีก็จะแย่

และขอแต่งงานคุณก็ยังแพล้งอยู่นะคะ

ไม่ใช่ลงจากการแพล้งแล้วก็คุยนะคะเนี่ยยัง

ก้อยคุณลงได้แล้วคุณหยุดก่อนก็ได้อะไรอย่างนี้

ก็ตลอดทั้งวันวันนั้นที่มีการขอแต่งงานนะคะ
ในโลกโซเชียลเขาก็เลยติดแฮชแท็ก

นี่นะคะก็แชร์กันในโลกโซเชียลนะคะ
พฤศจิกายนค่ะทั้งคู่เข้ากราบขอพร
รับน้ำพระพุทธมนต์จากสมเด็จพระสังฆราช
เพื่อเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตคู่นะคะ
ที่วัดราชบพิษสถิตมหาศรีมาราม

และเข้าพิธีวิวากันวันนี้นะคะ
คือถ้าดูเรื่องของชีวิตทั้งของหน้าที่การงานของเจ้าบ่าวและเจ้าสาว

พี่ตูนก็คือแหมใครบ้างไม่รู้จักบอดี้แลม

ก้อยเองก็เป็นนักแสดงที่มีผลงานออกมาทางหน้าจอ
ทั้งหนังทั้งละครเยอะแยะไปหมดนะคะ
จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมาค่ะ
หนึ่งโครงการที่ทำให้ทั้งสองคนนี้เป็นคนของประเทศจริงเลยก็ว่าได้
คือโครงการวิ่งระดมทุนช่วยเหลือโรงพยาบาลที่ขาดแคลนนะคะ
ตอกย้ำภาพลักษณ์ให้คนรู้จักทั้งพี่ตูนและพี่ก้อยในฐานะคู่รักนักวิ่ง
เป็นขวัญใจของคนไทยทั้งประเทศจากโครงการเก้าคนละเก้า
ซึ่งโครงการเก้าเนี่ยเป็นโครงการการกุศลที่มีจุดเริ่มต้นจากพี่ตูนบอดี้สแลมกับเพื่อนๆ
อยากจะเปิดโปรเจกต์บุญด้วยการวิ่ง สิบ วัน สี่ร้อย กิโลเมตร
เพื่อระดมทุนซื้อเครื่องมือแพทย์ให้โรงพยาบาลบางสะพานจังหวัดประจวบคิริขันธ์
เพราะว่าตอนนั้นถ้ายังจำกันได้เนี่ยโรงพยาบาลบางสะพานเนี่ยนะคะได้รับผลกระทบจากเหตุน้ำท่วมครั้งใหญ่
แล้วก็ขาดแคลนเรื่องอุปกรณ์และครุพันธ์ทางการแพทย์
เลยเป็นจุดเริ่มต้นและที่มาโครงการเก้าคนละเก้ากรุงเทพบางสะพาน
ระยะทางคือ สี่ร้อย กิโลเมตรนะคะ จัดขึ้นระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบ ธันวาคมปี ห้าเก้า
โดยหลังจากจบโครงการเนี่ยพี่ตูนสามารถระดมเงินทุนช่วยเหลือโรงพยาบาลบางสะพานไปได้ แปดสิบห้า ล้านบาทค่ะ
ซึ่งเงินจำนวนนี้ก็มอบให้เพื่อจัดซื้อครุพันธ์ทางการแพทย์ของโรงพยาบาล
และอีกส่วนหนึ่งไปมอบให้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลที่อำเภอบางสะพานด้วย
เอาไว้ดูแลรักษาผู้ป่วยติดเตียงจัดซื้อครุภัณฑ์การแพทย์ให้โรงพยาบาลบางสะพานน้อยนะคะ
ถือว่าโครงการนี้ประสบความสำเร็จไปอย่างงดงามเลยครั้งแรกปี ห้าเก้า
ต่อมาตุลาคมปี หกสิบ ค่ะ พี่ก้อยโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเขียนเลยบอกว่า
ตูนบอดี้สแลมพร้อมวิ่งการกุศลครั้งใหม่อีกครั้งกับโครงการ เก้า คนละ เก้า เพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาล
คราวนี้คือวิ่งจากใต้สุดสู่เหนือสุดของประเทศไทยนะคะ จุดสตาร์ทคืออำเภอเบตงจังหวัดยะลาค่ะ
ส่วนจุดสิ้นสุดนะคะอยู่ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ระยะทางรวม สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเมตร
วิ่งกันตั้งแต่ หนึ่ง พฤศจิกายนถึง ยี่สิบห้า ธันวาคมนะคะ ตั้งเป้ายอดบริจาคที่ เจ็ดร้อย ล้านบาท
ซึ่งก็เป็นเป้าหมายที่ว่าประเทศไทยมีประชากรเกือบเจ็ดสิบล้านคน
ถ้าแต่ละคนบริจาคคนละสิบบาทก็จะได้เจ็ดร้อยล้านบาทพอดิบพอดีนะคะ
ซึ่งพอจบโครงการเขาได้กันไปเนี่ยกว่า หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาทเลย
โอ้โหนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะและด้วยโครงการดีๆกิจกรรมดีๆที่คุณตู่และคุณก้อยได้ร่วมกันเนี่ยนะคะ
ช่วงปีนั้นเนี่ยที่มีกิจกรรมนี้โอ้โหเป็นข่าวใหญ่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ตามเรื่องนี้
ตามทำข่าวต่อเนื่องเลยจริงคนให้กำลังใจกันเยอะมาก
ที่จังหวัดสุพรรณบุรีบ้านเกิดของคุณตูนบอดี้แลมนะคะ
เมื่อเดือนธันวาคมปีหกศูนย์ก็ได้มีการตั้งชื่อถนนให้เกียรติคุณตูนเลยนะ
ถนนเนรแก้วค่ะตั้งเป็นชื่อถนนอาทิวรา
ส่วนถนนเรียบคลองชลประธานหนึ่งที่ตำบลไผ่ขวางอยู่หน้าบ้านคุณตูน
ก็ให้ใช้ชื่อว่าถนนคงมาลัยนะคะ
เป็นการตอบแทนการสร้างคุณงามความดีของคุณตูน
เหมือนกับเป็นสัญลักษณ์อะค่ะให้เกิดจิตสำนึกว่าคนคนนี้
ผู้ชายคนนี้ทำอะไรให้กับชาติบ้านเมืองบ้าง
แล้วก็เขาอยากให้คนรุ่นหลังได้เห็นว่านี่คือถนนอธิวรานะจะได้กระตุ้นว่าต้องเป็นคนดีทำความดีปลุกจิตสำนึกคนไทยที่จังหวัดสุพรรณบุรีวันนี้นะคะ
พระครูสิริวรธรรมานันต์หรือพระอาจารย์แดง
ท่านเจ้าอาวาสวัดมะนาวจังหวัดสุพรรณบุรี
ท่านก็มีความใกล้ชิดสนิทสนมกับคุณตูนบอดี้แลม
วันนี้วันแต่งงานท่านก็ขออนุญาต
อวยพรคู่บ่าวสาวคุณตูนและคุณก้อยเป็นบทกร
แล้วก็อวยพรผ่านทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะลองฟังดูค่ะ ก็จะขอ อวยพร เป็นคำกรให้แก่คุณตูนว่า ขอหาไทยไขว่คว้ามนตารัก ขอรู้จัก ให้อภัยใช้เหตุผล ขอช่วยกัน
ขอมงคลอันดีเลิศบังเกิดมี
ให้ทั้งสองพบรักสลักจิต
ให้ชีวิตของคู่ดูสดใส
ให้ร่ำรวยด้วยความดีมีน้ำใจ
ให้รักกันจนสลายตายจากกัน
ยอกรศิโรราบ ก้มลงกราบแทบบาทา

โปรดเมตตา ประทานพร เธอสองคน